ท่านผู้ชมครับวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรหกสาม
ไม่ได้นัดชุมนุมใหญ่ที่จุดไหนอย่างไร

หลังจากเมื่อวานนี้ไปยื่นข้อเรียกร้อง
ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรี
ภายในสามวันนะครับ
เอาดูในส่วนของนายกก่อนนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
เมื่อวานนี้ก็ออกแถลงผ่านทีวีภู
บอกว่าเดี๋ยวจะยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
วันนี้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
มีการเผยแพร่ประกาศยกเลิก การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในท้องที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันนี้ที่ผ่านมานะครับ

เป็นการยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในท้องที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนพลเอกประยุทธ์วันนี้เดินทางเข้าทำเนียบนะครับมาปฏิบัติภารกิจตามปกตินะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีผู้ชุมนุม เดินเท้ามาที่ทำเนียบนะครับมายื่นข้อเรียกร้องให้ลาออกภายในสามวันนะครับ
หลังจากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกประยุทธ์เดินทางไปยังวัดโสมนัสราชวรวิหารนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมตามกำหนดการ พิธีพระราชทานเพลิงศพพันเอกประภัสจันโอชาบิดา
ก่อนที่จะมีพิธีพระชธานเพลิงศพที่วัดเทพศิรินทราวาสในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

ถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน

พลเอกประวิทย์ไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะฮะ
ท่านรองคะเห็นว่าเที่ยงนี้จะนายกได้ออก
แล้วมันจะทำให้สถานการณ์ สถานการณ์จะดูเบาไหมคะท่าน
ท่านท่านรองค่ะความตึงผ่อนคลายความตึงเครียด
รู้ดีเพราะคุณไปอยู่ในที่ชุมนุมอยู่แล้วออกทีวีอยู่เลย
ท่านรองคะท่านนายกยืนยันจะไม่ลาออกนะได้คุยกันไหมคะ

วันนะฮะ
ท่านก็คงหมายถึงนักข่าวไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมอยู่แล้ว
ค่ะเป็นเสียงคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราเองค่ะ

สามสิบสอง ขอบพระคุณนะฮะบิ๊กป้อมฮะ
ส่วนเรื่องของธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เราไปเห็นตำรวจควบคุมฝูงชนที่มาปฏิบัติภารกิจ
และการรักษาความสงบเรียบร้อยที่ทำเนียบเนี่ยนะฮะ
วันนี้มีการซักซ้อมเสมือนจริงนะครับ
เป็นการซักซ้อมเสมือนจริงแผนรับมือกลุ่มผู้ชุมนุม
กรณีที่จะมาที่ธรรมเนียบอีกครั้ง
หากครบสามวันแล้วพลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออก

จะมายกระดับหรือจะมาทวงถามความคืบหน้าอะไรก็แล้วแต่

ตำรวจปิดถนนตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษ
ถนนพิศนุโลกที่จะมุ่งหน้าแยกมิสักวัน
ตำรวจควบคุมฝูงชนได้ซ้อมยืนตั้งแถวบนสะพานชมัยมรุเชษตรงนี้นะฮะ
คันมาจอดเป็นแนวกั้น

นี่ฮะลวดหนามหีบเพลงนะครับ
มากั้นอีกเป็นชั้นนะครับมีรถตู้ตำรวจด้วย
แต่ไม่มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่มาซักซ้อมเสมือนจริงในวันนี้นะครับ
ตำรวจก็บอกว่ามาซ้อมเอาไว้ก่อนนะฮะในการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล
คนที่อยู่แถวนั้นบอกได้ยินเสียงเหมือนกับมีเสียงตะโกนออกมาจากโรงเรียนแถวนั้นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ